กันที่จากกรณีที่ครูลงโทษเด็กนะครับ
ก็คือน้องซีนั่นเองที่ถูกไม้กระบี่กระบอง
ฟาดเข้าให้ยี่สิบกว่าทีจนไม้หักเป็นสองท่อน
เมื่อวานนี้นะครับทางผู้มนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่ปฐมศึกษาพระนครสิทธิยาเขตสอง
พร้อมกับผู้มนวยการโรงเรียนวัดสุคลธาบราม

พาครูแนนเข้าไปกราบขอโทษพ่อและแม่ของน้องซีแล้ว
คุณผู้ชมดูช่วงจังหวะที่ครูแนนกราบขอโทษ

และแม่น้องซีพ่อและแม่บอกว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้นต่างคนต่างร้องไห้แต่ว่าท้ายที่สุดครูแนนก็ก้มลงกราบ
และแม่ของน้องซีนะครับซึ่งเมื่อวานนี้คนที่นั่งตรงนี้นะฮะเสื้อลายผู้ชายคนนี้คือ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ปฐมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง
พร้อมด้วยผู้มนวยการโรงเรียนวัดสุคลธาบราม
พานางสาวสิริพรชาติสมุทรหรือครูแนน

มาขอโทษพ่อและแม่ของน้องซีเด็กชายปสี่
เพื่อขอโทษและยอมรับผิดที่ลงโทษเกินกว่าเหตุ
ด้วยการใช้ไม้กระบี่กระบองตีเด็กจนหักเป็นสองท่อน
พ่อและแม่ของน้องซีบอกว่ายอมให้อภัย
และบอกว่าบาดแผลร่างกายมันหายได้
แต่แผลทางใจไม่หายง่าย
มันอาจจะติดตัวไปจนวันตาย
ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนกับครูทุกคนนะครับ
เพราะว่าผู้เป็นพ่อบอกแบบนี้
บอกว่าผมให้อภัยได้ถ้าครูสำนึกผิดจริง
แต่อยากถามว่าถ้าลูกครูแนนโดนแบบนี้บ้าง

ส่วนคดีความก็ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจไป
ส่วนแม่ของน้องซีกล่าวทั้งน้ำตาบอกว่า
ปีที่แล้วคุณแม่เคยสูญเสียลูกชายคนแรกไป
ตอนที่ลูกชายอายุสองขวบจากเหตุจมน้ำเสียชีวิต
มาครั้งนี้ก็กลัวว่าน้องซีจะมาเสียชีวิต

แต่ถ้าครูสำนึกผิดพร้อมให้อภัย

ที่ครูแนนเองบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้น
เนื่องจากน้องไม่ได้ทำการบ้านส่งตามกำหนด

และในวันนั้นที่ลงโทษไม่ได้มีเจตนารู้สึกผิดจริง
ในส่วนการลงโทษวันนั้นก็ไม่ถึง ยี่สิบห้า ที
แต่ยอมรับว่าตีจริงพร้อมกับอบรมไปด้วย
อาจจะพลั้งมือไปก็ต้องกราบขอโทษจริง
ซึ่งหลังจากเห็นภาพก็ตกใจมาก
เป็นห่วงน้องมากไม่คิดว่าน้องจะบอบช้ำขนาดนั้น
ส่วนไม้ที่ตีก็เป็นไม้ที่ชำรุดได้พันเทปไว้
มันไม่ได้ตีถึงขั้นที่ไม้มันหัก
คือไม้มันชำรุดอยู่แล้วนะฮะ
แต่สุดท้ายยังไงก็ตามต้องขอโทษน้องขอโทษพ่อแม่
ขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หลังจากนี้จะไม่จับไม้อีกเลยตลอดชีวิตนะครับ
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะสำหรับคุณครูนะ

การลงโทษเด็กเนี่ยเกินกว่าเหตุก็อาจจะทำ

เยียวยาทุกอย่างค่ะ รับรับผิดสำนึกผิดทุกอย่างค่ะ วันนั้นมันพังยังไงครับคุณแดง
สำนึกผิดทุกอย่างนะส่วนคดีก็น้อมรับในทุกสิ่ง
ที่จะเกิดขึ้นครูแนนบอกแบบนี้นะครับ
ทางด้านของผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษาปฐมศึกษาพระนครสิทธิยาเขต
คือนายบุรพาพรมสิงห์ที่พาครูแนนไป

ก็ลงพื้นที่โรงเรียนวัดสุคลธารามจังหวัดพระนครสิทธิยาด้วย

เพื่อให้แล้วเสร็จภายในวันจันทร์ที่เก้ากันยายนที่ถึงนี้

โดยมีการเรียกเด็กนักเรียนที่เรียนในห้องเดียวกันกับน้องซี
และอยู่ในวันเกิดเหตุมาสืบข้อเท็จจริงแล้วสามคน
อกจากนี้จะมีคณะครูเข้าเยี่ยมน้องซีแล้วก็ครอบครัวทุกคน
ดูแลสภาพจิตใจของเด็กและผู้ปกครอง
ให้เด็กนั้นกลับไปเรียนได้อย่างสบายใจไร้ข้อกังวล
ทีนี้ต้องดูแหละจิตใจเด็กสำคัญมาก
จะกล้าไปโรงเรียนจะกล้าเจอคุณครูอีกหรือไม่
และเรื่องของคุณครูจะต้องดูแลจัดการให้เด็กทำการบ้านยังไงบ้างนะครับ
ดูแลสภาพจิตใจของครูแดนด้วยเหมือนกันนะ